คุณนึกถึงใครดิฉันนึกถึง ตัวเองค่ะ

หลายคนก็เลยสงสัยว่าจะขัดกับงานการกุศลที่เธอนั้นรับหรือเปล่า
เพราะเธอเนี่ยก็เป็นกระบอกเสียงให้กับหลายงานเหมือนกันค่ะแต่เธอบอกเลยว่าไม่มีปัญหาค่ะ
เป็นดาราสาวที่มีเอกลักษณ์ด้านความเซ็กซี่และเฮลตี้อย่างชัดเจน
สำหรับปูปรายาที่ไม่มีวี่แววว่าจะลดน้อยลงง่าย
ซึ่งในช่วงกลางปีนี้ก็เตรียมมีผลงานชิ้นใหม่ออกมาให้หนุ่มได้ตาลุกวาว
และในขณะเดียวกันเจ้าตัวก็เป็นตัวแทนของโครงการงานกุศลต่างมากมาย
โดยเผยอย่างมั่นใจเลยค่ะว่าไม่หวั่นกับลุคเซ็กซี่ที่ทวีความฮอตขึ้นเรื่อยๆ
ขัดกับหน้าที่ที่เป็นทางการของตนเอง
เนื่องจากเป็นงานคนละรูปแบบแล้วก็ทราบดีว่าควรมีความเหมาะสมในแต่ละงานอย่างไร
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ขัดหากคนจะติดภาพเซ็กซี่แต่อยากให้แยกแยะเป็นงานไปค่ะ
ซึ่งก็ดำเนินการอยู่ก็โอเคนะ
คนต้องอย่ายึดติดกับคำว่าแบบคนดีต้องเป็นอย่างนี้
คนไม่ดีก็คือคนดีที่แต่งตัวดีก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีก็ได้
คนที่แต่งตัวไม่ดีใส่กางเกงยีนรองเท้าแตะก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาเป็นไม่ดีก็ได้
เราอย่ายึดติดกับอะไรที่เป็นภาพลักษณ์เราต้องยึดติดอะไรที่มันอยู่ข้างใน
นิสัยคนการพูดวาจาการวางตัวมารยาท
นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าคนเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่ใช่การแต่งตัวอย่างเดียว
ส่วนเมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมาสาวปูเผยถึงความสวีทกับหวานใจโน๊ตวิเศษ

และกับลูกโป่งน่ารักน่ารักและสมาชิกฟิตเนส
เจ้าตัวตั้งใจสมัครให้คนรู้ใจ
เพื่อใช้เวลาออกกำลังกายร่วมกันค่ะ

ทั้งคู่ก็ได้จูงมือกันทำจนสำเร็จ

สาวปูเผยว่ายังไม่เกิดขึ้นง่าย
เพราะยังต่างฝ่ายต่างติดงานอยู่ค่ะ
อบอุ่นดีตอนเช้าก็ไปวิ่งกับคุณโน๊ต
วิ่งการกุศลสสส.

แล้วก็มีซื้อคอร์สฟิตเน็ตให้โน้ตจะได้ออก
ไม่ไม่อยากให้ไปเป็นเพื่อนแล้วก็แล้วก็แต่ยังไม่ได้ให้เขานะแล้วก็คุณนก

เป็นกระบอกเสียงในกิจกรรมดีต่างค่ะ

ที่ตัวเองเซ็กซี่ก็ไม่ได้หมายความว่า